ปริศนาเหมือนกันนะคะอันนี้ไปพบศพของนายดาบตำรวจอยู่กลางถนนที่ระยอง
ศีรษะเนี่ยมีบาดแผลชะกันเลยนะคะแต่ทีนี้เขาก็คาดว่าไม่ได้เสียชีวิตนะตรงจุดนั้นแหละ
อาจจะเป็นฆาตกรรมอำพรางแล้วนำศพมาทิ้งไว้กลางถนนเพื่อให้ดูเหมือนว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะ
เที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภบ้านกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองก็รับแจ้ง
บอกว่าไปพบศพผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนอยู่บนถนนสุขุมวิทบริเวณหลักกิโลเมตรที่สองห้าสาม
ขาออกอำเภอแกลงนะคะใกล้กับทางแยกเข้าวัดคลองทุเรียนตำบลชากกระพง
ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยพบผู้เสียชีวิตคือดาบตำรวจสมพงษ์ชำนาญศิลป์
ประจำตำแหน่งให้กับพลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒนะ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ครั้งที่ดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองด้วย โดยสภาพศพของดาบตำรวจสมพงษ์เนี่ยนะคะ
บริเวณศีรษะกกหูข้างขวาเนี่ยถูกทำร้ายด้วยของแข็งเป็นแผลชะกันเลย
ส่วนบริเวณหลังมีรอยล้อรถยนต์เหยียบทับร่าง ห่างไปประมาณ สิบ เมตร พบรถยนต์กระบะของดาบตำรวจสมพงษ์ที่จอดอยู่ไหลทาง
หันหน้าเนี่ยมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองระยองค่ะ จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุดาบตำรวจสมพงษ์ไปนั่งดื่มสุรากับพรรคพวกทั้งหมดสี่คน
ที่บ้านหนองกันเกราอำเภอแกลง
ขณะที่ดื่มสุรามีคนโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชันไลน์มาหา
จากนั้นดาบตำรวจสมพงศ์ก็เลยขอตัวแล้วก็ขับรถกระบะคันดังกล่าวออกไป
จนกระทั่งมาพบว่ากลายเป็นศพแล้วนะคะ
เบื้องต้นก็นำเพื่อนที่นั่งดื่มสุรากับผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยมาสอบสวน
ทุกคนให้การตรงกันค่ะว่าผู้เสียชีวิตออกมาจากวงเล่าก่อน

ซึ่งเรื่องนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง
ก็เรียกประชุมชุดสืบสวนลงพื้นที่ออกหาข่าวกลุ่มคนร้าย
โดยให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางเร่งล่าคนร้ายนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่ามีอยู่ประมาณสองคนไม่น่าจะน้อยกว่านี้
ซึ่งสนิทกับดาบตำรวจสมพงศ์มาจากทางอำเภอแกลง
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุดาบตำรวจสมพงศ์ก็อาจจะหยุดรถ

และได้ถูกคนร้ายใช้ของแข็งทำร้ายเข้าที่ศีรษะ
ก่อนที่จะนำศพมาไว้กลางถนน
แล้วก็ขับรถยนต์ของดาบตำรวจสมพงศ์เหยียบทับร่าง
จากนั้นก็นำรถไปจอดไว้บนไหลทางค่ะ
คาดว่าคนร้ายน่าจะมีความชำนาญในการอำพลางศพเป็นอย่างดีนะคะ
ตอนนี้ทางฝ่ายสืบสวนก็เลยยังไม่แน่ใจว่าคนร้ายเนี่ย

เดี๋ยวต้องรอผลตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ